นี้เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของผัวเมียนี่แหละ
โอ้โหคิดดูสิเขาแต่งงานกันมาตั้งแต่อายุสิบกว่าเลยนะ
อยู่กินกันมายี่สิบกว่าปีค่ะจนลูกสองคนแต่ด้วยความหึงผัวเนี่ยหึงเมีย
เอามีดมาแทงแทงเมียจนตายอยู่คาถนนแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์รุนแรงที่ เกิด ขึ้นนี่โอ้โหสะเทือนใจเหลือเกิน โอ้โห ตรงนี้เลยเหรอ
ตำรวจเอาโปรลิสไลน์นะมากันเอาไว้เอาผ้าขาวมาวางคลุมศพเอาไว้
ศพของนางยานีเหมียนวงอายุ สามสิบแปด ปีนะคะ คืออยู่บนถนนหน้าบ้านข้างรถอีซูซุ
รถอีซูซูเนี่ยก็ของนางยานีนั่นแหละเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ
แล้วไปดูศพของนางยานีนะแทงตามร่างกายเจ็ดแผลคุณผู้ชม
ไหล่ซ้ายหน้าอกหน้าท้องด้านหลังมีดนี่ค่ะมีดเล่มนี้เลยทางขวามือเนี่ย
เป็นอาวุธตกอยู่ตรงนั้น ผู้ก่อเหตุนี่คือผัว นายธนพลอายุสามสิบเก้าปีหนีไปแล้ว
ขับรถตู้ทึบรถหกล้อหนีไปค่ะแล้วลูกของนางยานีนะ
พอรู้ข่าวมาถึงเนี่ยโอ้โหดูสิดูสิ ลูกเนี่ยร้องไห้ใจจะขาดค่ะ
ลูกชายคนนี้นะก้มกราบศพกราบเท้าแม่แล้วก็บอกว่าผมไปเรียน
อยู่ที่ตัวเมืองราชบุรีผมก็ไปอยู่กับย่าแล้วผมเพิ่งจะได้คุยกับแม่
เมื่อวันแม่ที่ผ่านมาวันแม่ผมติดธุระผมตั้งใจอยู่แล้วว่าเดี๋ยววันอาทิตย์อะ
คือวันเสาร์ไม่ว่างใช่ไหมเดี๋ยววันอาทิตย์จะเอาของมากราบแม่
มาไหว้แม่แล้วใครจะคิดล่ะได้มากราบได้มาไหว้ในสภาพที่แม่
ไร้ลมหายใจแบบนี้ เขาเขามีปัญหาอะไรยังไงเขา
ระแคะระคายอะไรกับแม่ อาทิตย์ที่ผ่านมาผมเรียนเรียนวิชาหนึ่งแล้วเขาให้ทำการบ้านแม่ผมก็ส่งไปให้แม่แม่กดใจมา แล้วเมื่อวานวันแม่ผมทำรูปไว้ยังไม่ลง story ยังไม่ได้ลงส่งให้แม่เลยครับ เข้าไปเห็นรูปอะไรก็
คิดว่าเป็นแม่แล้วคิดว่าแม่มีชู้ อืมแต่นั่นคือพ่อเข้าใจผิดใช่ไหม
ผมไม่ใช่แม่ดูกับน้องกับยาย

นี่แหละมันคือปมไหมพ่อผมไปเห็นรูปใครก็ไม่รู้
พ่อผมก็เลยคิดว่าแม่ผมมีชู้แต่ผมดูรูปนี้กับยายกับน้องแล้ว
นั่นไม่ใช่รูปแม่พ่อเข้าใจผิด
แต่ตอนนี้ค่ะชีวิตแม่มันกลับคืนมาไม่ได้แล้ว
ไปถามแม่ของนางยานีนะคะก็คือนางราตรีคนนี้ค่ะ

เล่าให้ฟังว่าลูกสาวฉันน่ะแต่งงานอยู่กินกับลูกเขยคนนี้
นายธนพลอยู่กันมายี่สิบกว่าปีคิดดูสิมีลูกด้วยกันสองคน

ลูกเขยฉันเนี่ยทำงานเป็นพนักงานขับรถส่งสินค้า
ส่วนลูกฉันก็เคยทำงานอยู่ที่โรงงานในบ้านโป่งนั่นแหละ
แต่ลูกเขยหึงหึงหวงบุกไปที่ทำงานแล้วก็ทะเลาะกัน

ละโรงงานลา ออกละกันขี้เกียจทะเลาะกับผัวหลังจากอ่า อ่า
นั้นค่ะเราก็ได้รับข่าวนะว่าทางนายธนพลผู้ก่อเหตุนะ
มอบตัวกับตำรวจแล้วที่ป้อมตำรวจชุมชนเขาขลุงค่ะอยู่
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เจ็ดกิโล แล้วตำรวจก็เลยคุมอืม
ตัวไปที่สพเขาดินนะนายธนพลเขาก็บอกบอกว่า เขาแทง
เมียเลยคิดว่าเมียปันใจไปให้ผู้ชายคนอื่นโทรหาโทรหาให้
มาเจอกันแต่พอมาเจอกันแล้วทะเลาะกันอีกผมก็ขาดสติพลั้ง
มือเอามีดพกที่พกมาแทงเมียไม่ยั้งเลยแล้วก็ขับรถหนีไป
ระหว่างทางเนี่ยก็ไปตั้งสติแล้วก็สำนึกผิดก็เลยมามอบตัวกับ
ตำรวจนะคะตำรวจส่งเจ้าหน้าที่ไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมร่าง
ของนางยานีคนตายก็ให้กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลชนสูตรโดย
ละเอียดอีกครั้งแล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีกับนายธนพลสามี
ต่อไป อยู่กินกันมา ยี่สิบ ปี มี ลูกด้วยกันสองคน ครับโอ้ โอ้ไม่น่าเลยนะไม่น่า